ว่าร้อนแล้วในพื้นที่บางพลีสมุทรปราการครับ
เป็นห้องแถวตรงนั้นร้อนกว่าเพราะไฟไหม้ครับ
กลางดึกเมื่อคืนนี้ประมาณสักช่วงตีหนึ่งเสร็จ
คนกำลังนอนหลับเลยแล้วเกิดไฟไหม้
ไฟเนี่ยลุกลามอย่างรวดเร็วลองดูภาพเหตุการณ์นะครับ
โชคดีมากว่าบ้านหลังนี้เขามีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้
คุณขวัญคุณผู้ชมดูเวลาครับ

แล้วสักพักหนึ่งจะได้ยินเสียงดังปุ๊ ปุ๊อยู่แบบนั้นน่ะ
แล้วเหมือนมีกลุ่มควันลอยมา ใช่ใช่ใช่

เขาเลยหันกล้องไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วจุดนี้เป็นเหมือนกับห้องแถวปลูกติดกัน
ลักษณะคือเป็นเหมือนบ้านชั้นเดียว

ไฟไหม้หนึ่งหลังมันก็ลุกลามไปหลังใกล้เคียงด้วยนะครับ
คนก็แตกตื่นตกใจช่วยกันหาน้ำดับไฟครับ
บ้านต้นเพลิงเนี่ยเจ้าของบ้านอยู่ข้างในนะฮะ

รู้อีกทีคือเสียงคนตะโกนดังลั่นเลย
ก็เลยรีบจะวิ่งออกมาโดนไฟลวกด้วยครับ
กู้ชีพกู้ภัยดับเพลิงมาถึงปั๊บ

ระหว่างดับไฟปรากฏว่ามีถังสีระเบิดตุ้ม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ในซอยรัตนราชบางปลา ห้าสิบห้า อำเภอบางพลีที่สมุทรปราการครับ
เหตุการณ์นี้ใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง

แล้วคนเจ็บเนี่ยมีสองคน
คนแรกเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอบตบางฉลง
ถูกถังสีระเบิดใส่หน้าเจ็บเล็กน้อยครับ

อีกหนึ่งคนก็คือพี่คนนี้ที่เห็นนั่งอยู่บนรถเนี่ยฮะ

เพราะว่าจังหวะนั้นคือวิ่งฝากองไฟออกมา
ตรงขาก็โดนเหมือนกันครับ ค่ะ
ชื่อว่าพี่สุ ภาพพาผลอายุ ห้าสิบแปด ปีครับ Semoga
และอย่างที่บอกว่าเมื่อคืนกลางดึกตรวจสอบเบื้องต้น
น่าจะประมาณสักสามหลังที่โดนไฟเนี่ยลุกลาม

ตัวของพี่สุภาพเจ้าของบ้านต้นเพลิงเล่าให้ฟังบอกว่า
บริเวณบ้านของเขาเนี่ยมีถังแก๊สปิ๊กนิกหนึ่งถัง
เพราะว่าเมื่อก่อนขายอาหารตามสั่งไงฮะ หลังๆไม่ได้ขายแล้ว
แล้วช่วงนั้นก็นอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกไฟไหม้เปิดประตูเหล็ก

ถ้าไม่วิ่งฝากองไฟออกมาโดนไฟคลอกแน่
ตัดสินใจครับลองเสี่ยงวิ่งฝ่าออกมาตัวเองก็เลยบาดเจ็บด้วยนะฮะ

ชาวบ้านแถวนั้นขนข้าวขนของออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัย
บ้านต้นเพลิงยืนยันว่าตอนที่เกิดเหตุนั้นน่ะ
ปิดบ้านทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ไม่มีใครอยู่หน้าบ้านหน้าร้าน
ถ้าหากว่าจะมีคนมาลอบวางเพลิงเป็นไปได้หรือเปล่า

แล้วมันก็มีวงจรปิดจับภาพอยู่นะฮะ
เอาล่ะสาเหตุเกิดจากอะไรวันนี้ต้องตามต่อ

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าความเสียหายเพิ่มเติมนะฮะ
จากตอนแรกคิดว่ามีประมาณสามหลังขยายเป็นหกหลังครับ

อุปกรณ์ไฟฟ้าสายไฟปลั๊กไฟถังแก๊สปิกนิกเหล่านี้

แล้วเห็นไหมฮะสภาพคือวอดวายเลยอะ

เบื้องต้นจะเร่งเยียวยาช่วยเหลือเพราะหลายหลัง
เอายังไงดีข้าวของอยู่ในบ้านไฟไหม้

วันนี้เห็นว่าเขาก็แบ่งปันข้าวปลาอาหารให้กิน

ปมเหตุของไฟไหม้ตั้งเอาไว้สองเรื่องครับ
หนึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากแก๊สรั่วไหล

หรือสองไฟฟ้ารัดวงจรครับ
ทั้งหมดนี้สันนิษฐานเอาไว้ก่อน

ผู้เสียหายครับ คุณป้าพา
คุณประพาบอกว่าตอนนั้นกำลังนอนอยู่ครับ

ออกมาดูอ้าวไฟไหม้ครับ
เสียงลูกชายนึกว่าลูกชายตีกับใครมันสู้อยู่คนเดียวไง ก็เลยว่าใคร

ทำไม่ถูกหยิบของได้ชิ้นเดียวติดตัวมา

เสื้อคอกระเช้า จังหวะนั้นน่ะคือไม่รู้เอาตัวรอดไว้ก่อน โ ถใช่
อีกหนึ่งคนชื่อว่าพี่นิพนธ์

วันนี้เขาย้อนกลับมาดูบ้านของเขา
ร้องไห้น้ำตาไหลเลยเพราะอะไรครับ

แล้วเงินทองอุปกรณ์ทำมาหากิน

ตอนนี้มืดแปดด้านไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงต่อไป

รวมน่าจะประมาณ เยอะอยู่นะพี่ รวมๆแล้วทั้งอุปกรณ์ด้วยเงินเก็บด้วยเป็นหลายแสนครับ
เห็นพี่เขายืนเนี่ยพูดไปนะซับน้ำตาตัวเองเราเข้าใจจริงๆนะคะ
ใช่ครับอุปกรณ์ทำมาหากินไปหมดเลยฮะ
แล้วไม่รู้ว่าใครจะรับผิดชอบด้วยไง
ต้องไปตรวจสอบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก่อนนะฮะ

ส่วนอาการคนเจ็บสองคนก็คือพี่เจ้าของบ้านต้นเพลิง

เช่นเดียวกันกับพี่ดับเพลิงก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
ปมเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมครับ

อย่างที่คุณคิงบอกมาตั้งแต่ตอนต้นว่า